มาดูเหตุการณ์นี้ที่หัดใหญ่สงขลาค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเป็นห่วงเด็กอะค่ะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
คือมีเด็กผู้ชายอายุไม่น่าจะเกินห้าขวบนะคะพี่อุ๋ย
ถูกผู้หญิงคนนึงไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเปล่า
บังคับให้เด็กขายถั่วต้ม

บางทีก็ตีเด็กบางทีก็ด่าเด็กหยาบคล้ายเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ

เด็กดีก็ได้ เด็กมันอย่างนี้

ไม่ต้องร้องไม่ต้อง เล่นดีๆกับโลกนี่เล่นกับโลกดีเลยเหรอ แล้วมันลงจากเล่นมันเดิน ไปบังคับเด็ก
สงสารเด็กนะคะตัวเล็กนิดเดียวเด็กผู้ชายพลเมืองดีก็ไปต่อว่าผู้หญิงคนนี้
เพราะไม่แน่ใจว่าใช่แม่ของเด็กหรือเปล่าเพราะเห็นว่าด่าเด็กด่ายาบเลย
ตีเด็กด้วยบังคับให้เด็กขายถั่วต้มด้วย ปากซอยถนนราชยินดีซอยเจ็ดทับหนึ่ง
เทศบาลนครหัดใหญ่ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
เหตุการณ์ตามคลิปนี้คือสี่ทุ่มยี่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนายทารินวงสมิทกุลอายุสามสิบสองก็คือผู้ชายที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าเด็กผู้ชายคนนี้ ถูกผู้หญิงคนนี้บังคับให้เดินเร่ขายถั่วต้มดึกดึกดื่น
เห็นเด็กเดินร้องไห้ ผู้หญิงคนนี้ยืนถือไม้เรียวตะโกนให้เด็กเดินไปหากระชากแขนแล้วตบหน้าเด็ก
ก็เลยเข้าไปห้ามกันเข้าไปเตือน คนก็เลยสงสัยไงว่านี่แม่เด็กจริงเหรอเนี่ย
ประมาณยังอนุบาลได้มั้งยังไม่เข้าอนุบาล ครับ เดินมาร้องไห้ถือถั่วมาเอ้ยผมก็เอาร้องมาผมก็ดึงมาบอกบอกตบอย่างเงี้ยนะ สองขวบกว่า
บอกว่าเอาแล้วแม่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่เขาหลบอยู่หลังรถผมไม่เห็น
ผมว่าเอาเดินไปหาแม่แต่แม่ถือไม้เรียวอยู่ เขาบอกว่าเป็นแม่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแม่ไหมนะ
เพราะว่ามึงเรียกเด็กว่ามึงมานี่มึงมานี่อะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วปุ๊บเด็กก็ไม่กล้าไปแม่ถือถือไม้ปุ๊บทีนี้พอเด็กเดินไปเขาก็กระชากแขนมาตบเลยนะ อืม
เพราะว่ามีพี่ร้านนี้เขาเห็นแต่อัดคลิปไม่ทันไงตบตบหน้าพี่ ก็เนี่ยชาวบ้านในพื้น
ที่อยู่กับเด็กแล้วนะครับ นี่ฮะบ้านหลังนี้ครับในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เธอชื่อกิ่งนะอายุสามสิบสองปีแล้วก็นี่ฮะหนูน้อยที่อยู่ในคลิปนะครับ
เด็กชายคนนี้ แล้วมีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงด้วยนะครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเธอคือแม่เด็กจริง
อืมอ่ากิ่งบอกกิ่งเป็นแม่เด็กจริง
เด็กชายที่ปรากฏในคลิปวีดีโอที่เป็นข่าว
ลูกชายชื่อน้องโชกุลอายุสามขวบสามเดือน
มีลูกคนเล็กอีกคนนึงเป็นน้องสาวของโชกุล
ชื่อน้องนัทอายุเพิ่งหนึ่งขวบสามเดือนนี่โชกุลนะฮะ
บอกว่าอย่างนี้ฮะขอให้ฟังทางเธอหน่อย
เธอบอกว่าสามีของเธอเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก
เมื่อปีที่แล้ว ทำให้เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกเล็กสองคน
กิ่งบอกว่าเธอจะทำยังไงได้ เธอไม่สามารถเอาลูกไปฝากเลี้ยงกับใครได้นะ
มันไม่มีเงินจะไปฝากเขาเลี้ยง ไปไหนไปทำมาหากินก็ต้องกระเตงลูกไปด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย เธอไม่ได้พาลูกไปขายถั่วต้ม
แต่วันนั้นเนี่ยหลังจากที่เธอเนี่ยขายถั่วต้มเสร็จเธอคือคนขายนะ
ลูกชายก็คือโชกุลงอแงอยากจะกินเฟรนด์ฟรายเธอก็ตั้งใจว่าจะพาลูกไปซื้อ
ทีนี้เธอก็พาลูกเดินไปด้วยแล้วเธอก็ขายถั่วต้มไปด้วย
อยู่ดีลูกกลับร้องไห้นะเธอก็เลยโมโหเอางั้นก็ไม่ต้องกงไม่ต้องกินแล้ว
เรียกลูกให้กลับบ้านแต่ลูกไม่ยอมเดินตามมา
มันก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคนหาว่าเธอเนี่ยไปบังคับลูกให้ขายถั่วต้ม

เลยเพราะถ้าหนูตีถ้าว่าหนูนั้นจริงงั้นหนูกลับมาบ้านหนูหนูต้องตี
อันนี้ในมุมของเธอนะที่เธออ้างกับเราอย่างนี้นะเธอบอกว่าสามีเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วแล้วปกติเธอจะมีพ่อของเธอคือตาของเด็กช่วยดูแลหลานแต่ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาทางฝั่งแม่ของสามีก็ไม่ได้มาช่วยดูแลอะไรหลานเพราะฉะนั้นเธอไม่รู้จะทำยังไงจริงเราก็ถามว่าอย่างนี้อยากขอความช่วยเหลือ
ฝากศูนย์เลี้ยงเด็กอะไรเวลาไปทำมาหากินเดี๋ยวลองฟังเธอหน่อยกันแล้วกันนะฮะ คือผิดแล้วก็ขอโทษที่ว่าไปด่าลูกใช้คำรุนแรงเพราะว่าเป็นคนแบบ พูดหยาบอยู่แล้วพี่คืออาจจะ ทีนี้ ด้วยความ
โมโหด้วยแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับลูกไปด่าด่าด้วยถ้อยคำรุนแรง คือแต่ว่าทุกวันนี้เรายอมรับว่าเราลำบาก ลำบากมากพี่ลำบากจริงๆเพราะว่า บางวันแล้วหนูแทบจะ นี่พูดจริงๆนะ คือบางทีอยากซื้อไข่ ให้ลูก
ของเธอไหมหรือว่าตัวเธอเองก็แล้วแต่เธอบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่เลยเธอยังไง
ก็จะไม่ไปว่าลูกไม่ไปดุด่าลูกอะไรอย่างที่มีชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาเป็นห่วงกัน
เดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่ไปดูดีกว่าเนอะ